ขอเริ่มต้นด้วยเรื่องของโควิดเลยก็แล้วกัน ครับ
เพราะว่าวันนี้ตัวเลขเกือบแตะหลักหมื่นอีก
กลับมาที่ เก้าพัน กว่าอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มี เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด รายนะคะ นี่เป็นตัวเลขล่าสุดที่กลับมาแตะ เก้าพัน กว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใน เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายนะคะ
ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย ผู้ติดเชื้อสะสมตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมา สามแสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเก้า รายค่ะ
เสียชีวิต แปดสิบเจ็ด ศพนะคะ วันนี้ผู้เสียชีวิตสะสม สองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ศพ
นั่นหมายความว่าตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาเนี่ย เราสูญเสียไปแล้วเกือบ สามพัน ศพแล้วนะคะครับ
ผู้ที่หายป่วยและกลับบ้านเพิ่ม ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายค่ะ
แล้วถ้าไปดูผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะพบว่ากรุงเทพมหานครคุณผู้ชมค่ะ
ยังเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยมากที่สุดในประเทศค่ะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบสอง ราย
อันดับสองรองลงมาคือสมุทรปราการนะคะ สมุทรปราการเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อวันนี้พุ่งไปที่ หนึ่งพันหก ราย
ตามมาด้วยสมุทรสาคร ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ราย ชลบุรี ห้าพันสิบสาม ราย และปทุมธานี สามร้อยเก้าสิบแปด รายด้วยกันนะคะ
ขออภัยห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะคะที่สมุทรสาครนะคะ ไปดูยอดฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ
นี่คือสิ่งที่เราจะนำไปต่อสู้กับโควิดนะคะวันนี้ยอดสะสมของการฉีดวัคซีน
มีคนไทยรับการฉีดวัคซีนไปแล้วรวม สิบสามล้านสองแสนโดสนะคะ
เป็นเข็มที่หนึ่ง เก้าล้านแปดแสนโดส และเข็มที่สอง สามล้านสามแสนโดสค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงสุดก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ
คนกรุงเทพรับวัคซีนไปแล้วรวม สี่ล้านสองแสนโดส
เป็นเข็มที่หนึ่ง สามล้านสามแสนโดสนะคะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
จากจำนวนประชากรทั้งหมดส่วนเข็มที่สองฉีดไปแล้ว เก้าแสนหนึ่งหมื่น โดสค่ะ
คิดเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ซึ่งสบคเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าในสองอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพจะต้องฉีดวัคซีนเพิ่มอีกหนึ่งล้านโดสด้วยกันนะคะ
นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของโควิด สิบเก้า ที่สบครายงานมาในวันนี้ค่ะ